นี่แหละมาเข้าข่าวแรกของเรานะเป็นอาตีอาหมวยนี่แหละค่ะเป็นเทศกาลวันตรุษจีนหันมาสำรวจความนิยมเทรนด์ดาราตีหน้าตีหน้าหมวยกันหน่อยนะคะว่ามีใครเป็นใครบ้างที่สุดของความฮอตครองใจชาวเน็ตสิบอันดับจากดาราหมวยตีดังต่อไปนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยแต่ความนิยมดาราหน้าตีหน้าหมวยในวงการบันเทิงไทยไม่เคยหลุดกระแสมีแจ้งเกิดใหม่เป็นรายวัน
แถมที่โด่งดังก็ยังค้างฟ้าอยู่อีกหลายราย แต่ถ้ายุคพศนี้ใครจะครองใจชาวเน็ตมากที่สุดสำหรับ ห้า รายชื่อหนุ่มตี๋หล่อกับหมวยฮอตจากรายชื่อดังต่อไปนี้
ขอเริ่มกันที่ฝ่ายชายไล่เรียงตั้งแต่ตีวัยขบเพาะมาร์ชจุฑาวุฒิต่อกันที่ตีขี้เล่นอเล็กธีรเดช
ดังแรงข้ามปีตีมีเจ้าของดีเจพุทธพุทธิชัย หรือตีแมนแมนโตโน่ภาคิน และตีเกรียนบอยปกรณ์ค่ะ
ส่วนฝ่ายหญิงเริ่มกันที่หมวยหน้าใสเต้ยจรินพร หมวยฮอร์โมนปันปันสุทัศตา
มวยเรื่องราวดีๆแพนเค้กเขมมะนิด และหมวยสุดแซ่บคริสหอวัง และหมวยโสดเนื้อหอมเมพิชชนาธ
แล้วมาดูผลตีหมวยครองใจชาวเน็ตกันนะคะ ในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียล วันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
นี่แหละค่ะก็มาดูผลกันวันนี้นะคะจากคะแนนโหวต สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า เสียงจากชาวเน็ต
ปรากฏว่าตีหมวยยอดนิยมต้องยกให้กับมวยแซ่บคริสหอวังค่ะแล้วก็ตีสุดแมนโตโนภาคิน
ส่วนอันดับอื่นนั้นจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลย อะเริ่มกันที่หมวยฮอตคนนี้
เหมือนช่วงนี้งานไม่ค่อยเยอะไงไม่ค่อยมีให้ผลงานได้ติดตามกันนะคะ
คุณเมพิชชนาธิ์เอาไปเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เบามากเบาจริงๆอะ
ขยับกันมาที่อันดับที่สี่เป็นของหมวยสายวัยฮอร์โมนค่ะ
สาวปันปันสุทัศตาด้วยคะแนนโหวต สองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามค่ะ
นางเอกหน้าหมวยใจบุญนะคะสาวแพนเค้กเขมมะนิด
เข้าวินมาด้วยคะแนนจากชาวเน็ตอีก สี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ รองแชมป์อันดับสองตกไปเป็นของอมวยร่างเล็กหวานใจอเล็กเรนเดลเต้ยจรินพรค่ะ
มีชาวเน็ตโหวตให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และก็แชมป์อย่างที่บอกไปนะคะว่ามาแรงแซงโค้งสุดๆ
อินเตอร์น้องมิ้นท์อรัชพรสู้ได้ดิฉันว่าโหวตให้น้องมิ้นผู้ประกาศข่าว
มุมเขาคล้ายกันไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่า
อะขณะที่ผลโหวตฝั่งตีฮอตอันดับที่ห้าค่ะ
ตกไปเป็นของมาร์ชจุธาวุฒินะคะมีแฟนคลับตามมาโหวตให้กรุบกรีบเบาๆเหมือนกันจุๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อันดับที่สี่อาตีบอยปกรณ์ค่ะโดนความเข้มของหนวดกลบความตีแต่ก็ยังมีสาวๆมาโหวตให้
จำนวน สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะอู่ไฟล้างไฟฉันชอบเขามากนะ
แต่ว่าดูแล้วไม่ค่อยเป็นสไตล์เขาเท่าไหร่เพราะว่าแบบดูนิ่ง
บอยต้องเกลียนตลกอันดับที่สามค่ะพี่มิ้วช่วงนี้เขาบอกว่าเหมือนจะเป็นคนดวงตก
พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกดังก็ดังนะแต่กระแสข่าวเนี่ย เรื่องไม่ค่อยดีเนี่ย
อันดับที่สองเรายกให้กับความเป็นตีมีเสน่ห์ขี้เล่นเป็นกันเองอเล็กธีรเดชเอาไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และอันดับหนึ่งยิ่งโสดยิ่งฮอตตีแมนโตโน่ภาคินมาวินด้วยเสียงโหวต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ถ้ายังไม่หยุดเล่นจะคิดจริงแล้วนะ นี่เป็นคำฮิตที่เขาพูดกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ